ส่วนช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะที่บริเวณหน้าร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
อำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะคะเขาก็มีการรับประทานอาหารของลูกชายเจ้าของร้าน
แล้วก็มีเพื่อนมารับประทานอาหารด้วยเขายืนยันว่าไม่ได้มีการดื่มเหล้าแต่อย่างใดนะคะ
จู่ช่วงห้าทุ่มค่ะมีทหารยศจ่าเดินเข้ามาพูดคุยอะไรกันสักอย่าง
หลังจากนั้นผู้จาท้าทายและถามว่ามึงจะเอายังไงกับกูเท่านั้นแหละค่ะ
ควักปืนออกมา ยิงหนึ่งในคนที่อยู่ในวงข้าวตายคาที่เลยนะคะ
ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะผู้เสียชีวิตนะคะ
ชื่อว่านายเอกธวัชชัยชูบุญศรีอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
บาดแผลที่เกิดจากการยิงอยู่ที่บริเวณไหล่ซ้ายค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุทราบชื่อนะคะจ่าสิบเอกปฐมภพนมจันทร์หรือจ่าพัน
อายุห้าสิบแปดปีรับราชการทหารประจำการสังกัดกองพันเสนารักษ์ที่ห้า
ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรกองทัพภาคที่สี่ค่ะ
เล่าว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้ผู้ตายกับลูกชาย
นั่งรับประทานอาหารกันอยู่ที่แคร่
อยู่ที่ร้านนั่นแหละตามปกติจนกระทั่งห้าทุ่มค่ะ
จ่าพันธุ์ผู้ก่อเหตุมาที่ร้าน
แต่ไม่ได้มากินเหล้านะคาดว่าน่าจะเมามาจากที่อื่น
แล้วก็มานั่งคุยกันตัวเองก็อยู่ในบ้าน
และช่วงที่อยู่ในบ้านนั่นแหละได้ยินเสียงดังขึ้นมาเลย
ประโยคนี้ประโยคสำคัญขออภัยนะคะ
มึงจะเอายังไงกับกูร้องเสียงดังแบบนี้
และหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนลั่นขึ้นเลยค่ะปั้ง
วิ่งออกมาดูเห็นผู้ตายนอนหงายจมกองเลือดอยู่บนพื้น
ไม่รู้ว่าทั้งสองคนมีปัญหาอะไรกันมาก่อนนะคะ
แต่ที่รู้จัก เธอแยกแบบนี้ค่ะเอาผู้ก่อเหตุก่อน
ผู้ก่อเหตุเป็นคนใจร้อนโผงผางวู้วาม
ส่วนผู้ตายเป็นเพื่อนของลูกชายพูดจาดีเป็นคนดี
ทุกครั้งที่มายกมือไหว้ตลอดซื้อของมาฝากประจำ
เธอก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่บ้านของเธอ
หลังเกิดเหตุกลัวค่ะอยากให้ตำรวจจับคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะตอนนี้หลบหนีนะคะล่าสุดตำรวจรวบรวมพยานหลักฐาน
และสอบปากคำพยานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับช่วงบ่ายวันนี้
อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ประสานไปทางผู้บังคับบัญชา
เพื่อขอตัวมาสอบปากคำแล้วขณะเดียวกันทราบว่า
มีนักการเมืองท้องถิ่นด้วยนะคะที่มีความสนิทสนมกับจ่าพันธุ์ผู้ก่อเหตุ
ประสานติดต่อมาค่ะบอกตำรวจเดี๋ยวจะพาจ่าพันธุ์มามอบตัวสู้คดี